มาดูแนวทางการแก้ไขปัญหาทุจริตในบ้านเรากันบ้างนะครับ
ณขณะนี้มีข้อเสนอออกมาแล้วนะครับว่า
ถ้าหากว่าผู้ให้สินบนออกมาเปิดเผยเรื่องราวแบบนี้
ว่ามีการทุจริตมีการให้สินบนกันจริง
จะมีการผ่อนปรนโทษให้ครับไปดูเรื่องนี้พร้อมๆกันนะครับ
ซึ่งเป็นการเสนอของกระทรวงการคลังที่เตรียมจะผ่อนปลนโทษ
ให้กับคนที่ให้สินบนที่ออกมาเปิดเผยข้อมูล
เนื่องจากว่ามองว่าข้อดีก็คือว่าจะทำให้การดำเนินคดีทุจริตเป็นไปด้วยความรวดเร็ว
และการเจรจาต่อรองสินบนเป็นไปได้ยาก
ซึ่งเข้าทำนองว่าโจรจะไม่ไว้ใจโจร
ส่วนข้อเสียครับก็เห็นว่าถ้าหากว่าออกกฎหมายไม่มีความรัดกลุ่มมากเพียงพอ
จะส่งผลให้เกิดการทุจริตรูปแบบใหม่
เช่นเดียวกันกับมาตรการตั้งรางวัลนำจับ
ที่สุดท้ายก็เกิดพฤติกรรมวางแผนล่อซื้อ
หรือปรักปรำคู่แข่งทางธุรกิจ
ส่วนการกันผู้ให้สินบนมาเป็นพยานในความเป็นจริงอาจทำได้ยากนะครับ
โดยเฉพาะกับผู้ประกอบการถ้าหากว่าเปิดเผยข้อมูลธุรกิจ

และไม่มีความปลอดภัยกับตัวเองรวมทั้งคนใกล้ชิด
ซึ่งองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันมีข้อเสนอให้รัฐบาลพิจารณามาตรการทางกฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นผู้ให้หรือผู้ที่รับสินบน
หากว่ามีการเปิดเผยข้อมูลควรได้รับสิทธิ์ในการผ่อนปรนเท่าๆกัน
ส่วนกรณีผู้บริหารที่ทำให้เกิดการทุจริต
ไม่ควรยกเว้นโทษทั้งทางคดีอาญาแล้วก็คดีแพ่งนะครับ
ขณะที่มาตรการผ่อนปรนให้เหลือแค่โทษปรับ
ควรทำแบบมีเงื่อนไขเพื่อทำให้กฎหมายมีมาตรฐาน
แล้วก็ถูกบังคับใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ